ใครที่อยากโชคดีจะต้องเสี่ยงโชคเอาเองอย่าไปโกงนะ
เพราะตำรวจบอกว่าโกงมาจับกลับนะครับ
โกงเหมือนกันนะคะเพราะว่าผู้หญิงคนนึงค่ะ
เป็นสาวก่อสร้างหัวหมอค่ะเอาตัวเลขไปปะในลอตเตอรี่

ร้านค้าเจ้าของแผงเขาบอกดูออกนี่คือแปะเลย
เลย ไม่เนียน ไม่เนียน
ขาดครึ่งมาเลยค่ะเขาบอกเจอมาเยอะเจ้าของร้านนะคะ
คนที่ไปก่อเหตุชื่อว่านางสาวหนูจันพันแก่นค่ะ
นางหนูจันเนี่ยพอถูกตำรวจสพเมืองระยองเข้าไปจับกลุ่มตัว

บอกว่าไม่ได้ตั้งใจค่ะคุณตำรวจถูกเพื่อนหลอกมาอีกที
แล้วเธอก็บอก สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาเพื่อนที่เป็นคนงานก่อสร้างด้วยกันเนี่ย
ชื่อในด้วงเอาลอตเตอรี่นี้มาฝากบอกว่าถูกรางวัลนะ
เลขสามตัวเอาไปขึ้นเงินให้หน่อย
แต่ไม่มีเวลาก็เลยเก็บไว้ก่อน
จนกระทั่งยี่สิบสามมิถุนายน
ว่างแล้วเอาไปขึ้นเงินกับที่ร้านขายลอตเตอรี่
โดยตัวเธอบอกว่าไม่รู้เพื่อนฝากมา
ไม่รู้จริงว่านี่คือของปลอมตัดแปะไม่รู้

นางสาวการดาสาลีเรืองอายุหกสิบปี
เจ้าของร้านขายลอตเตอรี่ริมถนนสุขุมวิทย์ค่ะ

เจอกลงหลากหลายรูปแบบ
เมื่อลูกค้าเอาลอตเตอรี่มาขึ้นเงิน
ตรวจสอบอย่างละเอียดแน่นอน
แต่มันชัดไงคะว่าเอาตัวเลขมาแปะ
แค่ปราดตามองแวบเดียว ปลอม
ตัวเลขไม่เท่ากันคนละบรรทัศน์นะคะ
ตัวหลังเหินขึ้นไปด้านหลังนิดนึงเนาะ

โทรศัพท์มือถืออยู่ข้างกดหนึ่งเก้าหนึ่งเลย

แม้ว่าผู้ต้องหาจะอ้างว่าไม่รู้ไม่เห็น

พนักงานสอบสวนสพเมืองระยองดำเนินคดี
ข้อหาปลอมแปลงเอกสารและช่อโกงค่ะเนี่ย
คุยกับตำรวจไปร้องไห้ไปเนี่ยค่ะ